ยังคงเห็นน้ำใจของคนหลากหลายกลุ่มนะฮะ
ไม่ว่าเป็นคนไทยด้วยกันหรือว่าชาวต่างชาติ

ล่าสุดก็มีหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งเขาเหมาน้ำมันเลย
ให้ประชาชนไปเติมฟรี
โอ้โหคนก็เอารถไปต่อแถวยาวเป็นกิโลไปเติมเต็มถังบ้างอะไรบ้าง
เนี่ยฮะแถวของมอเตอร์ไซค์ ยาวเป็นกิโลของจริง
จริงแล้วไปต่อแถวเพื่อเติมน้ำมันฟรีครับ

เพราะมันแถวยาวมากเดินคงไม่ไหว

ชาวบ้านพร้อมใจกันนะฮะเอารถจักรยานยนต์ไปต่อแถว
นับนับดูแล้วมันก็หลายร้อยคันเหมือนกันนะนะ
ยาวเหยียดฮะไปรอเติมน้ำมันอยู่ปั๊มแห่งหนึ่งที่ป่าตองภูเก็ตนะฮะ
ตำรวจเขาก็ไปจัดระเบียบเรื่องของระยะห่างด้วย

เพราะว่ามีชาวต่างชาติเป็นชาวออสเตรียน้ำใจงามมาก
เหมาน้ำมันแจกฟรีเลยนะใครมีผลกระทบช่วงนี้มันค้าขายไม่ได้
ภูเก็ตมันปิดทั้งเมืองอะฮะมันก็ไม่มีเงินมีทองนะ
ก็เหมาน้ำมันให้คนไปเติมกันฟรีแบบไม่จำกัดเต็มถังไปเลยฮะนะ
ก็ประมาณชั่วโมงกว่าครับประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นนี่แหละ
เหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์ไป
โอ้โหคนก็ไปชื่นชมเยอะนี่ติดป้ายเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้นะฮะ
ว่าโอ้ต่างชาติคนนี้น้ำใจงามเหลือเกินมาอยู่เมืองไทย
อะจากภูเก็ตไปดูที่ปัตตานีอีกที่หนึ่งนะฮะ
ความลำบากตอนนี้ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหน
ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนทหารพรานที่สี่สิบสาม
ปัตตานีก็ไม่ย่อท้อนะฮะไปร่วมกันกับผู้นำชุมชนอาสาสมัครในพื้นที่ตำบลปุโลปุโย
ของอำเภอหนองจิกทำอาหารบรรจุใส่กล่องพร้อมกับผลอินทภารำ
นำขึ้นรถจักรยานยนต์ดัดแปลงเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลเพราะว่าชาวบ้านแถบชนบทเนี่ยลำบาก
เข้าออกก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันมีโควิดด้วยหาของกินก็ลำบาก
เดินทางก็ลำบากก็เลยเอาไปแจกซะเลยนะผลกระทบ
จากการระบาดของโควิดทำให้ชาวบ้านออกไปซื้อของกินของใช้ไม่ได้
ทำงานก็ไม่ได้นะซึ่งพื้นที่ตะบนปุโลปุโยเนี่ย
ชาวบ้านมีผลกระทบมากกว่าสองร้อยครอบครัวนะฮะก็จะเห็นเนี่ยแหละฮะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะโอ้ยชาวบ้านตื่นเต้นดีใจนะฮะ
ก็ขอบคุณนะฮะเรื่องของน้ำจิตน้ำใจมีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับกันไปนะครับ
เป็นภาพดีๆที่ยังคงมีให้ชมกันอย่างต่อเนื่องจากเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ